วันที่ผ่านมาเราเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่ามีบรรยายงานว่าหลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ

แต่ว่าหลังจากนี้อากาศในเมืองไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป
ไปติดตามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
หลังจากนี้จากการตรวจสอบสภาพอากาศเนี่ยนะครับ
การว่าสถานการณ์ต่างนั้นก็จะเริ่มดีขึ้น

ภาคเหนือก็จะลดลงในขณะที่
คลื่นลมภาคใต้ก็จะเบาบางลงด้วย

ปัจจัยสำคัญครับที่นำเอาความหนาวเย็นเมืองเยือน

เช้าวันนี้จากการตรวจสอบยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศ
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ในวันพรุ่งนี้เช้านั้นจะถอยล่นไปอยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างนะครับ
หลังจากนั้นครับวันพฤหัสบดีนะครับจะถอยร่นไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

หลังจากนั้นครับในวันศุกร์เสาร์ก็ยังมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่ายังแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณขอบของประเทศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเท่านั้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิทั่วไทยจะเริ่มอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่ถึงอย่างไรก็ตามในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

การว่าจะหนาวเย็นแบบนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้า
เพราะว่ายังคงมีหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในบริเวณทางตอนบน
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิในช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นปกคลุมเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางต่ำสุดวันนี้
อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียต
เที่ยงวันในวันนี้พบว่าในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
พื้นที่ภาคเหนือนะครับยังหนาวเย็นตลอดทั้งวัน
ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้เช้าครับพื้นที่สีน้ำเงินยังคงปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือ

ส่วนพื้นที่อื่นนั้นเริ่มอุ่นขึ้นประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
ก่อนที่วันพฤหัสสบดีจะพบว่า
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น
กลุ่มบางส่วนเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นี่คือสถานการณ์นะครับในบริเวณทางตอนบนถึงตอนกลาง
ที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นในระยะนี้
ในขณะที่หนึ่งปัจจัยครับที่ยังคงส่งผลต่อลักษณะอากาศในบริเวณทางตอนบน

ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ยังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อไปจนถึงต้นเดือนหน้า
แต่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ก็พบว่าในพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง

จะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จะตกต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
ก่อนที่สถานการณ์ฝนนั้นจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
มาดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ที่ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
ยังส่งผลทำให้คลื่นลมนั้นสูงแล้วก็มีการยกตัวของน้ำทะเลเกิดขึ้น
จนทำให้เกิดสถานการณ์น้ำหนุนที่เกิดอยู่ณขณะนี้
โดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
พบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลาลงไปสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
อาจจะเน้นหนักหน่อยนะครับในบริเวณจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ซึ่งตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตรอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่มนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับสถานการณ์คลื่นที่หลายคนกังวลอยู่ณขนาดนี้
สีเหลืองคือคลื่นสูงสี่เมตรนะครับสีเขียวคลื่นสูงสามเมตร
ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ถึงแม้ว่าช่วงหลังเที่ยงนี้ไปสถานการณ์คลื่นจะดีขึ้น
แต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงสูงประมาณสามเมตร
ก่อนที่จะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งในช่วงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นชาวเรือในระยะนี้คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
สถานการณ์คลื่นนั้นจะดีขึ้นหลังวันพฤหัสบดีเป็นต้นไป
คลื่นจะเบาบางลงดังนั้นในระยะนี้
ใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กที่จะออกเดินเรือคงต้องงดออกเดินเรือในระยะนี้
เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะครับคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ทีนี้หลายคนอาจจะถามนะครับว่าเมืองไทยของเรา
จะมีโอกาสกลับมาหนาวแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ
มีลุ้นว่าต้นเดือนหน้านะครับประมาณวันที่ห้า

ลุ้นกันว่าจะแรงเหมือนครั้งนี้หรือเปล่านะครับ
หลายคนก็ยังคงรอแล้วก็ต้องการให้ลมหนาวนั้นอยู่ต่อไปสักระยะหนึ่งนะฮะ